นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะครับ

นอกจากเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
เรื่องของป่าไม้เรื่องของการศึกษาแล้ว
ประเด็นการเมืองเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์
กรณีที่มีกลุ่มคนซึ่งไม่เห็นด้วยกับคสชนะครับ
ใช้โซเชียลมีเดียในการนัดรวมพลกัน
นายกบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีอำนาจ
ในการไปตรวจสอบไลน์ส่วนตัวของประชาชน
แต่คอสชจะไม่ยอมให้ใช้โซเชียลมีเดีย
ในการปลุกปั่นจนเกิดความแตกแยกอีกครั้ง
ลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีครับ แล้วตรวจต้องใช้อะไร ตรวจต้องใช้อะไรตรวจต้องกฎหมายไปตรวจนะคำสั่งศาลนะ ไปปิดอะไรต่างคำสั่งศาลหมดอะนะ แล้วมันใช้วิธีอื่นไม่ได้ กฎหมายว่าผมก็เคารพกฎหมาย แต่ผมถามว่าช่วยคิดดูซิว่าถ้ามันสมมติว่ามันตีกันทั้งเมืองทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วเว็บหรือว่าในโซเชียลมีเดียมันเขียนไอ้ปลุกระดมไอ้ไปรวมกันตรงนู้นไปรวมนี่ท่านจะให้ผมแก้ไง ผมถามท่านสิ
นอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่า
คอสชนั้นได้พิจารณาคำขอของนายพิชัยนริพพันธ์

เพื่อจะไปแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
นายกบอกว่าช่วงเวลานี้อาจจะไม่เหมาะสม
เพราะจะเป็นการเพิ่มความขัดแย้งให้กับประเทศมากยิ่งขึ้น
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
นายดอนปรมัตถ์วินัย ปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
ถึงขบวนการล็อบบี้ยิสต์ของนายทักษิณชินวัตร

โดยย้ำว่ารัฐบาลไม่จำเป็นต้องจ้างล็อบบี้ยิสต์
เพราะอาศัยความจริงใจและการบริหารราชการแผ่นดินเข้าสู้
พร้อมทั้งยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมารัฐบาลนั้น
เคยพูดคุยกันเรื่องของการจ้างล็อบบี้ยิสต์
เพื่อให้ต่างประเทศนั้นช่วยเป็นปากเป็นเสียงแทนรัฐบาล
แต่เห็นว่ายังไม่จำเป็นครับ
เพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลนั้นก็อยู่มาได้ สอง ปี
ก็มาจากการทำงานหนักทั้งสิ้นนะครับ ด้านนายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายของนายทักษิณชินวัตรนั้นบอกว่าได้ตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบเอกสารในเว็บสำนักข่าวรายหนึ่งกับเอกสารฉบับที่ยื่นต่อรัฐสภาสหรัฐอเมริกา
พบว่ามีการตัดต่อข้อเท็จจริง จนทำให้คนหลงเชื่อเข้าใจผิด
ทั้งที่เอกสารฉบับที่ยื่นต่อรัฐสภาสหรัฐนั้น
ระบุชัดเจนว่าไม่มีการล็อบบี้ใดๆ
ในขณะนี้นะครับได้มีการอธิบายเรื่องนี้ออกมา
แล้วก็บอกว่าไม่มีการล็อบบี้ใดๆให้กับนายทักษิณแล้ว
ท้าด้วยบอกว่าให้ตรวจสอบรายละเอียดได้ทุกเวลา
เพราะว่าที่ผ่านมานายทักษิณนั้นเคยว่าจ้างล็อบบี้ยิสต์
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ช่วงที่ซื้อสโมสรฟุตบอล
จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะครับช่วยเหลือกลุ่มนปช.
ซึ่งถูกฉลายการชุมนุมก็เท่านั้น
หลังจากนั้นไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น
คุณผู้ชมสามารถติดตามคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี